ผลงานล่าสุดกันบ้างดีกว่านะคะ
ของนางเอกสายหวาน
แต่ว่าหวานมันคงเลี่ยนไปแล้ว

โสเพณีชั้นสูงไปเลย

สุดยอดเลยจ้าคุณผู้ชมค่ะ

ยากจนไหนรู้ไหมยากจนน้ำตาตกมาแล้วค่ะเออเป็นภาพเซตนี้คุณผู้ชมค่ะ
หลายคนเห็นแล้วก็คือฮามากเลยบอกว่าสวยแซ่บมาก
เป็นภาพผลงานใหม่ของน้องแพนนะคะแล้วนี่ก็คือผลงานที่หินที่สุด
ยากที่สุดท้าทายที่สุดในชีวิตการแสดงตลอด สิบเจ็ด
ปีค่ะผลงานนี้ของแพนเนี่ยต้องรับบทเป็นโสเพณีชั้นสูง
อีกหนึ่งตัวละครสำคัญในภาพยนตร์แนวเร้นลับสั่นประสาท
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะนี่น้องแพนเนี่ยเขาไปเวิร์กช็อปมาสิบเดือนคุณผู้ชมค่ะ
ใช้เวลาในการเวิร์คชอปในการทำงานกัน ดูชุด
ทำเอาน้ำตาตกเหมือนกันค่ะเพราะว่าหม่อมน้อยเนี่ยอยากให้นักแสดงทุกคนนะ
ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของการแสดงของเธอเลยค่ะ
ค่ะ มันยากอะค่ะ แล้วก็บางทีทำไปเราก็เหมือนเหมือนเรียนหม่อมจะบอกว่าเราเล่นเล่นหนังกับหม่อมเนี่ย เหมือนมาโรงเรียน
เหมือนตอนเล่นเนี่ยเหมือนได้สอบทำข้อสอบกันเพราะฉะนั้นเวลาทำข้อสอบก็จะโดนคุณครูว่าเป็นปกติ
เป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันแล้วก็ เป็น เป็นพลังในการทำงานของเราด้วยได้เล่นอะไรที่มัน มันเกินขีดจำกัดนะคะ
เพราะว่าตามคาแรคเตอร์เขาถ้าบทมันแรงขนาดนั้นก็ต้องฉากแบบนั้นก็ต้องมี

ไหนก็ไหนแล้วนะคะอัปเดตเรื่องผลงานไปแล้ว
ความรักดีกว่าอัปเดตบ้าง

เมื่อร้ายเมื่อไหร่จะได้ยินข่าวดีจ๊ะ

ปีนี้กำลังจะหมดปีแล้วค่ะพี่
พี่ลุ้นปีใหม่ไปเลยแล้วกันนะคะ

แต่จริงคู่นี้ก็เชียร์สนุกเหมือนกันนะ
แล้วเหมาะสมมากเพราะว่าคบหาดูใจกันมาเป็นสิบปีแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ